ไปดูความเคลื่อนไหวคดีที่คุณแตงโมเสียชีวิตฮะ
ล่าสุดวันนี้ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ
เอาชุดประดาน้ำทีมที่เคยเข้าไปช่วยน้องหมูป่า
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ไปดำงมหาหลักฐานสามจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานนี้ไปมอบให้กับกรมสืบกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เพื่อตรวจสอบว่าตกลงเป็นคดีฆาตกรรมอำพลางหรือไม่ฮะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ

ประธานสมาคมกู้ภัยทางน้ำกาญจนบุรีภาคเจ็ด

ดำน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
เพื่อเก็บข้อมูลในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

จุดที่หนึ่งเป็นจุดที่คาดว่าคุณแตงโมตกเรือ

และจุดที่สามเป็นจุดที่นายอัจฉริยะคาดว่า
เป็นจุดที่ตกเรือจริง
ซึ่งเป็นการลงไปถ่ายรูปใต้น้ำครับ
รวมถึงเก็บตัวอย่างทรายและเลน
โดยใช้เครื่องสแกนตรวจดูโลหะแล้วก็อาวุธต่าง
โดยจะนำมาวิเคราะห์ว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่
ใช้เวลาดำน้ำอยู่ร่วมสามชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับนายอัจฉริยะบอกว่า
เชื่อว่าจุดที่คุณแตงโมตกน้ำและจุดที่พบศพต้องมีโครน
แต่จุดที่ตำรวจพบมีแต่ทรายไม่มีโครน
ถ้าเทียบเรือที่ไปดูนะครับมีความลึกประมาณเจ็ดเมตร
ก็ไม่มีทรายมีแต่โครนเช่นกัน
ส่วนสองจุดแรกมีความลึก สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตรกับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมตร
พื้นทรายมีความหนาฟุตกว่าครับ
โดยสิ่งที่พบในวันนี้จะนำไปเป็นหลักฐาน
พิจารณาอีกครั้งในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
เนื่องจากผลการชนสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แจ้งว่าพบโครนในปอดของคุณแตงโม
ซึ่งหากคุณตังโมตกน้ำตามจุดที่ตำรวจระบุจริง
จุดนั้นที่ค้นหาก็ต้องมีโครนสิ
แต่รอบบริเวณกลับมีแต่ทรายครับคุณอัจฉริยะว่า
ดังนั้นจึงเชื่อว่าจุดที่ตำรวจระบุนั้น
ไม่ใช่จุดที่ตกจริงครับ
อัจฉริยะยังบอกอีกว่าเวลาคนตกน้ำเนี่ย
มันต้องตีขาใช่ไหมเพื่อพยุงตัวใช่ไหม

เชื่อว่าคุณแตงโมต้องเสียชีวิต
ในบริเวณที่มีน้ำตื้นครับ
แล้วก็โครนในปอดก็ไม่ได้เกิดในน้ำลึก

คนบนเรือพกไว้เปิดขวดวายนะฮะ
ขณะที่ผ้าขาวคาดเอวของคุณแตงโม
มีคนพบอยู่ที่ท่าช้างครับ

ยืนยันว่าอันนี้ของจริงเดี๋ยวจะมามอบให้ภายหลัง
ทั้งนี้เชื่อว่าภารกิจวันนี้จะไม่เสียเปล่าครับ
จุดตกก็ดีจุดที่พบศพก็ดีนะครับ
ที่น้องแตงโมจมน้ำเนี่ยในรัศมีตรงนั้นเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีแต่ทรายมันไม่มีโคนนะ
ดังนั้นการที่บอกว่าจมน้ำตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีโคนเข้าอยู่ในอยู่ในปอดอยู่ในอะไรต่างเนี่ย
มันก็มันก็เห็นชัดว่า นะ ประเด็นที่เราสงสัยอะ
มันน่าจะเป็นจุดที่ท่าท่าทรายมากกว่า
เพราะว่าในมือของน้องแตงโมที่จะมีการกำทรายเนี่ย
ทรายก็ลักษณะเหมือนกับที่อยู่บนเรือ
ที่มี โคลนอยู่ในปอดเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นน้ำตื้น
เนี่ยก็ตรงบริเวณนี้แหละไม่ไม่ไกลจากนี้หรอก

ระบุว่าภารกิจวันนี้ได้นำนะฮะกระบอก
กดในชั้นดินทรายแล้วก็โครน

ซึ่งยังไม่พบอะไรเพิ่มเติมไม่พบโลหะ

ประกอบกับเป็นฤดูฝนโอ้โหเลนเยอะนะฮะ

งมเจอโลหะในจุดเดิมนะครับ
แม้ว่าจะผ่านไปสิบเดือนแล้วก็ตามฮะ
สภาพพื้นน้ำแล้วก็ทรายที่เรากำขึ้นมา
เราเราจะรู้เลยว่าตรงนี้มันเป็นทรายหรือเป็นอะไร
เพราะว่าเวลาเราเราไม่ได้เยอะ

จะเป็นเอ่อเป็นเลนแล้วก็ข้างล่างจะเป็นดินเหนียวฮะ
นอกจากนี้นะครับนายอัจฉริยะยังพูดถึงกรณี

ส่งไปที่บ้านของนางสาวสุภาพร นิบวนิช
คุณอัจฉริยะยืนยันว่าเป็นเอกสารปลอม

เขายังไม่ได้นัดพบอายการดาวแล้วก็ยอมรับว่าแปลกใจ
ที่ไม่สามารถพบอายการดาวได้ทั้งที่เคยพบอายการคนอื่น
แต่เชื่อว่าอายการดาวท่านเป็นคนตรงฮะ